ไปดูที่ภาคใต้กันหน่อยกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
ร้านอาหารริมทะเลสาบลำปัมที่พัทธลุงตอนนี้ก็ต้องปิดร้านอย่างต่อเนื่อง

ส่วนโรงเรียนในพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลายังคงปิดการเรียนการสอน ยี่สิบเอ็ด แห่งครับ
โรงเรียนหลายแห่งในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ถูกน้ำท่วมก็ยังไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้นะครับ
ระดับน้ำท่วมสูงถึงสามสิบเซนติเมตร
แต่ว่านักเรียนก็ยังคงอาศัยในชุมชนในพื้นที่น้ำท่วมสูงกว่า๑เมตร
ไม่สามารถออกไปเรียนได้นะครับ
ขณะที่ชาวบ้านชุมชนวัดบางบูชาก็บอกว่าน้ำยังคงท่วมสูง
ซึ่งคงต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์น้ำถึงจะลดลงไปครับ
ส่วนในบางพื้นที่อาจใช้เวลาเป็นเดือนหากไม่มีฝนตกเพิ่มเติม
ทางนี้ก็สร้างความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพแล้วก็การเดินทางเข้าออกเป็นอย่างมากทีเดียว
เช่นเดียวกันกับโรงเรียนในพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลานะคะยังคงปิดเรียนอีกตั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งค่ะ
ส่วนที่เปิดเรียนได้แล้วก็จำเป็นต้องใช้วัดเป็นสถานที่เรียนชั่วคราวไปก่อน
อย่างเช่นโรงเรียนวัดธรรมประดิษฐ์ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคูขุดอำเภอสถิงพระ
ตอนนี้เนี่ยโรงเรียนยังถูกน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ติดกับทะเลสาบสงขลา
ทางโรงเรียนก็ต้องนำนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่หกจำนวนหกสิบเก้าคนเนี่ย
ไปนั่งเรียนกันที่วัดสุคันธาวาสชั่วคราวก่อน
โดยใช้สาราวัดโรงธรรมแล้วก็โรงเลี้ยงจัดการเรียนการสอน
ซึ่งนักเรียนก็ยังคงเดินทางไปเรียนตามปกติค่ะ
ปิดท้ายไปดูกันที่จังหวัดพัทธลุงนะครับ
แม้ว่าฝนจะหยุดตกท้องฟ้าโปร่ง
แต่ว่าล่าสุดนั้นเกิดสภาพคลื่นลมแรง
น้ำทะเลเข้าไปหนุนท่วมอีกระลอก
ทำให้ร้านค้ามริมทะเลสาบลำปัม
แล้วก็บริเวณเกาะลอยจำนวนหนึ่งร้อยสิบร้านค้าที่ระดับน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง

บางร้านก็ยังถูกคลื่นนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของริมทะเลลำปำเองก็เดือดร้อนหนักทีเดียวครับ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการริมร้านค้าริมทะเล

สภาพน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรยังมีคลื่นลมแรง
ทำให้ต้องตัดสินใจทิ้งร้านไปอาศัยที่อื่นแทน
เพราะว่าเกรงว่าจะอันตรายจากคลื่นลมแรงดังกล่าวนะครับ